สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการบันเทิงไทยรัฐค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ำนี้นะคะจะเจอกับเรือนขวัญแล้วก็เชอรี่ค่ะ
ใช่ค่ะมาค่ำคืนนี้เปิดประเด็นแรกกันเลยละกันนะคะ
คู่รักที่หลายคนเนี่ยชื่นชอบกันมากนะคะ
สำหรับมากกี้แล้วก็ป๊อกพัศรกรนั่นเองค่ะ

วิพากษ์วิจารณ์นั้นร้อนแรงไม่แพ้หน้าปกเลยทีเดียวค่ะ
ไหมคือเป็นคู่รักที่หลายคนอิจฉา
แต่เห็นภาพออกมาแล้วแหม่มันบาดตาบาดใจนะคุณ
โฟกัสกันที่ซิกแพคกันเลยทีเดียวแหละ
ดิฉันนับได้เหมือนจะเกินพริกด้วยซ้ำนะ
แต่ว่าเป็นหน้าปกที่เซ็กซี่มากนะสำหรับป๊อก
ลงทุนถอดเสื้อกันเลยทีเดียว
แล้วก็แบกสาวมากกี้เอาไว้ด้านหลังนั่นเองค่ะ
หลายคนวิพากษ์วิจารณ์ในโลกออนไลน์นะคะบอกว่า
เป็นการโพสต์ท่าที่แม้มันดูสยิวไปหรือเปล่า
ไม่ค่อยเหมาะสมสักเท่าไหร่หรือเปล่าจ๊ะสาวมากกี้
มากกี้จะว่ายังไงอะเดี๋ยวไปฟังจ้า
ของหนูไม่ได้มีอะไรเลยก็คือใส่เสื้อผ้าปกติเฉย
พี่ป๊อกถอดคนเดียวเราไม่ได้ถอดค่ะ

เพราะว่ามันเป็นออกแนว sportswear ค่ะเป็นเป็นชุดชุด
แบบไปทะเลชุดสปอร์ตตี้หน่อย
ของกี้ก็คือใส่เป็นชุดออกกำลังกายผู้หญิง
ก็ขี่หลังปกติไม่ได้มีอะไรค่ะ
ใช่ก็ตามความเหมาะสมแล้วก็ตามอายุเราด้วยแหละ

เพราะที่เหลือก็จะเป็นออกแนวเป็นแบบ
เหมือนเหมือนแข่งไฟล์ไฟล์กันนิดนึงอะไรอย่างนี้
เหมือนเขาแบบว่าเหวี่ยงเรามีงัดข้อ
มีแบบว่าเขาวิดพื้นแล้วเราแบบไปนั่งทับอะไรอย่างนี้

พอมากกี้อยู่ข้างหลังปุ๊บหลายคนไม่เห็นเสื้อผ้า
ว่าตกลงแล้วอ้าวมากกี้เนี่ยโป๊เปลือยหรือเปล่า
แต่จริงแล้วคือมากกี้ใส่เสื้อผ้านะคะ

เพราะว่าไม่ เห็นไง ว่าใส่เสื้อผ้าหรือเปล่าคะคุณคิดกันไปไกลใช่
แต่อย่างที่มากกี้บอกแหละอย่าดูแค่ปกนะจ๊

คุณป๊อกเป็นยังไงเข้าโรงพยาบาล
เพราะว่าออกกำลังกายเยอะจนเกินเหตุนี่แหละ

เป็นอะไรก็หายขาดแน่นอนค่ะ